อีกหนึ่งคดีใหญ่ที่ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็คือการหายตัวไปอย่างปริศนาของเซลแมนเบิร์ด
เรื่องนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เองรวมกำลังกันอย่างเต็มที่ตอนนี้เบาะแสสำคัญที่เชื่อกันก็คือมือถือของนางสาวมิ้วนะคะ
ที่เซลแมนคนนี้เนี่ยโยนทิ้งในที่รกร้างในซอยบรมราชชนนี เจ็ดสิบแปด ตำรวจตั้งเงินรางวัล สี่หมื่น บาทสำหรับคนที่หาเจอค่ะ
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมกับเจ้าหน้าที่เทศกิจของสำนักงานเขตทวีวัฒนากว่า ยี่สิบ คน
หลังจากที่นางสาวมิ้วระบุว่านายรัติภูมิพิมพ์ใจใสหรือว่าเบิร์ตเซลแมนขายรถยนต์เนี่ยนำมาโยนทิ้งขณะที่วิ่งหนีออกจากบ้านพักในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปี สองพันห้า
พลตำรวจโทสานิตระบุว่า ตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นใดที่เกี่ยวกับการหายตัวไปของนายเบิร์ตและหวังว่านายเบิร์ตจะยังมีชีวิตอยู่ตามที่ครอบครัวตั้งความหวังเอาไว้
ซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้ก็เพื่อมาค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมอย่างละเอียดอีกครั้ง เชื่อว่าจะเป็นหลักฐานในการตามหาตัวในเบิร์ตได้
ส่วนความคืบหน้าขณะนี้ พนักงานสอบสวนก็เร่งสอบปากคำพยานไปแล้ว สิบ คน รวมถึงหาหลักฐานที่เชื่อมโยงกับคดีต่อไป
ฝากถึงประชาชนด้วยนะคะว่าถ้าใครมีเบาะแสให้แจ้งตำรวจทันทีเพื่อจะได้ใช้เป็นข้อมูลในการคลี่คลายคดีค่ะ วันเนี้ย บอกผู้กำกับไปเมื่อในที่ประชุมเมื่อวานไปหาเบอร์ไปหาโทรศัพท์มาให้ได้หาต่อไปหาให้ได้จนเจอ นะครับรวมทั้ง หลักฐานอื่นๆนะครับที่จะเป็นประโยชน์ในการคลี่คลายคดีนี้หาหลักฐานทุกชิ้นเท่าที่จะหาได้
กับต้นทาง ยันปลายทางนั้นการหาเนี่ย มูลเหตุจูงใจอื่นๆ
เพื่อจะได้หาทางคลี่คลายหรือ สามารถที่จะโยงไปถึงคนที่เกี่ยวข้อง
ทางด้านของคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างในซอยบรมราชชนนี เจ็ดสิบ
เขาเล่าให้ฟังนะคะว่า ยี่สิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อย

มีวัยรุ่นชายหญิงสี่คนมาหาโทรศัพท์มือถือแถวนี้เหมือนกัน
เป็นวัยรุ่นผู้ชายสี่คน ผู้หญิงสองคนผู้ชายสองคน ประมาณสิบหกสิบเจ็ดอายุอะ มันประมาณทุ่มมั้งน่าจะใกล้ๆทุ่มอะมันมืดแล้วอะ ผมไปส่งผู้โดยสารเนี่ย ไปส่งแล้วก็ขากลับ มันเขาเอาไปฉายโทรศัพท์อะเยียงอยู่เยียงหาที่ที่พื้นอะ
เป็นที่เขาทิ้งไม้อะเศษไม้อะเนี่ยเศษไม้อย่างเงี้ยเนี่ย ผมก็ถามว่าไอ้น้องหาอะไรกันเขาก็บอกหาโทรศัพท์พี่
โดยในวันพรุ่งนี้นะคะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็เตรียมที่จะประชุมร่วมกับพนักงานสอบสวน
สน ธรรมศาลาเพื่อจะสรุปความคืบหน้าของคดีอีกครั้ง
แล้วก็มีการตั้งเงินรางวัลสี่หมื่นบาทค่ะ
เพราะเชื่อว่านี่แหละคือหลักฐานสำคัญในการตามหาตัวในเบิร์ตหรือว่าเซลแมน
หายตัวไปนานกว่า สี่สิบ วันโดยที่ยังไม่รู้ชะตากรรม